ประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่
เจียงไฮเกมค่ะ โดย หนึ่งร้อย เมตรชายนะคะ
ษดานามสุวรรณค่ะลมกรดทีมชาติไทยเข้าเส้นชัย

ทำเวลาไป สิบจุดห้าสอง วินาทีนะคะ ขณะที่เหรียญเงินเป็นของบัณฑิตช่วงชัยจากปราจีนบุรีนะคะ
แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของชยุทธคงประสิทธิ์จากนนทบุรีค่ะ ไปต่อกันที่วิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะคะ
เหรียญทองเป็นของสุภาวันทิปัตย์นัก รีกรีทีมชาติไทยจากชุมพรนะคะ
เข้าเส้นชัยคนแรก สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า วินาทีนะคะส่วนเหรียญเงินเป็นของอลิสาวรรณกิจจากบุรีรัมย์
และออนุมาเชษฐาจากชัยภูมิคว้าเหรียญทองแดงไปครองค่ะ